เราไปดูเหตุการณ์ที่เด็กสาววัยสิบห้าปี
รู้จักเพื่อนชายก็มีการแชทคุยกัน
แล้วก็เพื่อนชายทักมาเหมือนชวนไปเที่ยว
เธอก็ไปแล้วครับนะซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เข้าไป
ไปถึงมันเป็นบ้านเช่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะคมคืนเลย

ผัดกันข่มขืนจนเสร็จกลายเป็นสามคน
อืมเนี่ยคนที่ไว้ใจก็กลายเป็นแบบนี้นะผู้เสียหายก็เป็นสาววัยสิบห้าปีครับ
ก็ไปแจ้งความตำรวจภูทรสามโคกที่ปฐุมบอกว่าวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยนะนะต้องการจะให้ดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นชาย สาม คนที่ร่วมกันข่มขืนเธอ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในบ้านเช่าใกล้กับวัดสิงห์ตะบนสามโคกในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
เธอก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดยี่สิบนะฮะแต่แจ้งความยี่สิบสองนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุช่วงประมาณสักหนึ่งทุ่มมีเพื่อนชายที่รู้จักกันแชทมาชักชวนไปเที่ยวบ้าน
จากนั้นก็เลยขี่รถจักรยานยนต์มารับเธอที่บ้านเธอก็ซ้อนท้ายเข้าไปครับ
พอไปถึงบ้านหลังนั้นเธอขอตัวกลับดีกว่าไม่อยากอยู่แล้ว
ซึ่งเพื่อนชายก็ทำทีเหมือนจะอาสาไปส่งที่บ้านแต่กลับพาเธอไปในห้องแล้วข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
จากนั้นมีเพื่อนอีกสองคนผัดกันเข้าไปข่มขืนเป็นสามนะฮะ
หลังจากเสร็จปุ๊บก็ไปส่งเธอเธอก็เลยไปปรึกษาเพื่อนสนิทแล้วก็ตัดสินใจไปแจ้งความดีกว่านะฮะ

ทีนี้เพื่อนบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ระแวกนั้นก็บอกว่าจริงแล้วน้องคนนี้เป็นครอบครัวยากจนนะ
อยู่กับยายสองคนตั้งแต่เล็กเพราะแม่ไปทำงานที่สงขรา
ส่งเงินมาให้สองพันบ้างสามพันบ้างส่วนพ่อของเด็กนั้นขาดการติดต่อไปหลายปี
ก่อนหน้านี้เนี่ยผู้เสียหายเคยเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งแต่ต่อมาต้องย้ายออกมาเรียนกศน.
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นคนในครอบครัวทราบเรื่องแล้วก็เลยขอให้ออกไปช่วยหน่อย
แล้วก็คอยดูแลผู้เสียหายด้วยคือในครอบครัวก็ทราบเรื่องแล้วนะครับ
เบื้องต้นตำรวจเองก็มอบหมายให้ทางด้านของปติ๊กตึงเนี่ย
พาน้องคนนี้ไปที่โรงพักก่อนไปตรวจร่างขออภัยไปโรงพยาบาล
ตรวจร่างกายหามร่องรอยการถูกข่มขืนก่อนและจะทราบผลวันพรุ่งนี้
แล้วก็เอาไปให้กับตำรวจในการไปตามหาคนร้ายต่อไป
คงจับได้ไม่ยากเพราะน้องรู้จักคนร้ายเป็นอย่างดี

ค่ะเนี่ยค่ะบางคนบอกว่าแชทกันคุยกันเดือนสองเดือนคิดว่าไว้ใจได้แล้วเนี่ย

ดูให้ดีเนอะยิ่งเป็นเด็กด้วยนะครับต้องดูแลให้ดีนะฮะ